เอาสมุทรสาครมีเหมือนกันค่ะโดนรุม
สู้ไม่ได้ทำยังไงล่ะก็ควักปืนยิงนี่แหละค่ะเคราะห์ยังดีนะคะ
ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตกันเอาไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อย

อยู่ฝั่งซ้ายมือล้มตามลงไปด้วย

เข้ามาห้ามโดนยิงบาดเจ็บไปด้วยค่ะ
เอ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครสามทุ่มครึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพโฆขามเนี่ยพอได้รับรายงานก็รีบไปในที่เกิดเหตุ
ไปถึงก็เจอคนเจ็บร้องโอดโออยู่เลยค่ะ
คนเจ็บเนี่ยนะคะก็คือนายธีรชัยฉ่ำโพชาอายุสี่สิบปี
คนนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวก็ทยอยเหมือนกันแหละ
ก่อนเกิดเหตุนายธีรชัยคนโดนยิงเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านขายของชำ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านของคนที่ถูกยิงร้านของคนยิง
คนยิงเนี่ยเขาเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
หลังจากนายธีรชัยดื่มจนมืนเมาได้ที่ก็เดินมาที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
แล้วก็มามีเรื่องกับเจ้าของร้านนายอาคมไตรยวงวัยสี่สิบเอ็ดปี
มาหาเรื่องเขาบ่อยเหลือเกินอะเมาเสร็จแล้วก็เดินมาหาเรื่องเมาแล้วก็เดินมาหาเรื่อง
ล่าสุดเนี่ยเมาแล้วก็มาชกต่อยกันแล้วคือชกต่อยกันอยู่พักหนึ่ง
นายอาคมสู้ไม่ได้อะค่ะเลยวิ่งเข้าไปจะมีจังหวะ
คุณผู้ชมหลังจากที่เขาต่อยออกมากลางถนนแล้วก็จะมีจังหวะ
คนที่ใส่เสื้อสีฟ้านายอาคมวิ่งเข้าไปข้างใน
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงปืนสามนัดก็คือวิ่งไปเอาปืน
มายิงนายธีรชัยปั้งแรกล้มลง
หลังจากนั้นนายลือชัยฮะแสวงวินมอเตอร์ไซค์วัยสี่สิบแปดปี

เอ้าโดนยิงเข้าไปด้วยอีกคนนึงบาดเจ็บไปเลยค่ะ
นายอาคมก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจังหวะนี้นะ
ต่อยต่อยกันอยู่ดีจังหวะนี้คือ จังหวะวิ่ง เข้าไปหยิบปืน นี่นี่วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่นะเขาถึงบอกว่าไม่ควรมีปืนอยู่ในบ้านไง
ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมล้มเลย
แล้วเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์จะเข้ามาช่วยปั้งที่สองอ้าวล้มไปด้วย
สุดท้ายนายอาคมก็ติดต่อเข้ามอบตัวนะคะ
แต่ที่หน้าร้านเนี่ยกองเลือดกองใหญ่คนเจ็บก็ร้องโอดโออยู่
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
นายลือชัยที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพลเมืองดี
โดนปืนสองนัดเข้าช่วงแขนแล้วก็ไหล่ด้านซ้าย
ส่วนนายธีรชัยคู่กรณีที่เมาแล้วมาหาเรื่องเขา
โดนปืนยิงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาชัยสามนะคะ

หลังจากนั้นไม่นานนายอาคมมือยิงติดต่อขอมอบตัว
แล้วก็เอาปืนพกสั้นจุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนอีกหกนัดที่บรรจุอยู่ในรังเพลิง
มามอบให้กับตำรวจด้วยเนี่ยค่ะนายอาคม
เขาก็ยอมรับสารภาพแหละว่าเขายิงสองคนจริง
ที่ยิงเพราะว่านายธีรชัยอะ
ชอบไปเมาร้านขายของชำตรงข้ามร้านเขา อืม
เมาได้ที่ก็เดินมาหาเรื่องเขาประจำเลยอะ

แต่ว่าการเอาปืนยิงคนถ้าเขาตายขึ้นมาก็เรื่องใหญ่
มันไม่ถูกไงเพราะฉะนั้นตำรวจเลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะ

ซึ่งก็โดนข้อหาพยายามฆ่า

ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี